คืนนี้เราเริ่มต้นกันด้วยเหตุการณ์และอุบัติเหตุ

ที่นครนายกมีอุบัติเหตุรถกระบะเสียหลักตกคลองจมน้ำทั้งคัน
โชคดีที่คนขับหนีเอาชีวิตรอดขึ้นมาได้นะครับ
แล้วก็บาดเจ็บเพียงเล็กน้อยเท่านั้นสาเหตุ
เพราะว่ามีจักรยานยนต์ตัดหน้า
ติดตามพร้อมกับอีกหลายเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครับ
กาย นายคมกริตคำเวียงจันทร์คนขับรถกระบะระบุว่า ก่อนเกิดเหตุเพิ่งขับรถกลับจากไปส่งเสาเข็มให้ลูกค้า แต่พอมาถึงจุดเกิดเหตุ มีหญิงคนหนึ่งขี่รถจักรยานยนต์พุ่ง
ออกมาจากซอย จึงหักหลบจนเสียหลักตกคลองส่งน้ำ ซึ่งหลังเกิดเหตุหญิงคนดังกล่าว ขี่รถวนกลับมาดู และเอ่ยปากขอโทษ ก่อนจะรีบ
ขี่รถหลบหนีไปทันที มากันกี่คน
หลังจากใช้รถเครนยกรถกระบะขึ้นมาจากน้ำได้สำเร็จ
เจ้าของรถทำใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ก่อนจะนำรถส่งซ่อมเอง
บนถนนสายพิศนุโลกลมศักดิ์ในพื้นที่หมู่หนึ่งตะมนต์ชัยนามอำเภอวังทอง
ที่เกิดเหตุพบรถบัสโดยสารสายชุมแพรขอนแก่น
เสียหลักตกลงข้างทางผู้โดยสารได้รับบาดเจ็บสี่คน
กู้ภัยช่วยเหลือนำตัวส่งโรงพยาบาล
ใกล้กันพบรถบรรทุกหกล้อสีส้มของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค
จอดอยู่ในสภาพพังยับเยินหัวหลุดออกจากตัวรถ
นายบุญชอบไกรสกุลศักดิ์อายุสามสิบห้าปี
คนขับรถของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค

สอบสวนทราบว่ารถบัตรโดยสารคันนี้
กำลังมุ่งหน้าเข้าสถานีขนส่งที่สองจังหวัดพิศนุโลก
ซึ่งมีผู้โดยสารทั้งหมด สามสิบสาม คน
แต่พอมาถึงจุดเกิดเหตุที่มีฝนตกลงมาอย่างหนัก
รถบรรทุกหกล้อของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค
ขับสวนมาเสียหลักข้ามเลน

เจ้าหน้าที่เตรียมสอบสวนหาสาเหตุที่แท้จริงอีกครั้ง
อาสาสมัครมูลนิธิร่วมกับตันยูเข้าช่วยเหลือชายคนหนึ่ง
หลังถูกรถไฟขบวนหนองคายกรุงเทพทับ
บนรางรถไฟในพื้นที่ตำบลประชาธิปัตย์
อำเภอธัญบุรีจังหวัดปฐุมธานี
ซึ่งพบว่าขาขาดทั้งสองข้าง

จึงช่วยกันนำตัวออกมาจากรางรถไฟด้วยความทุลักทุเล
เบื้องต้นไม่พบเอกสารหลักฐานในตัว
รีบนำตัวส่งโรงพยาบาล ก่อนเกิดเหตุมีคนเห็นชายคนนี้นอนพาดบนรางก่อนที่รถไฟจะมาถึง ซึ่งพนักงานขับรถไฟพยายามเบรกแต่ก็ไม่ทัน ตำรวจสภ.ประตูน้ำจุฬาลงกรณ์เตรียมสอบปากคำผู้บาดเจ็บอีกครั้งหลังอาการดีขึ้น